คุณผู้ชมคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา

มีประเด็นเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ

วลีเด็ดที่มีการติดแฮชแท็กนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในช่วงปีที่ผ่านมา
อะไรที่เป็นวลีเด็ดและถูกติดแฮชแท็กมากที่สุดกันบ้างค่ะ
มาเลยค่ะแฮชแท็กคนดังสุดปังแห่งปี

ประเดิมด้วยเรื่องราวสุดเฉาของพิธีกรหนุ่มน็อต
อัครนัทกับวลีเด็ดกราบรถนั่นเองนะคะ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดก็เกิดจากความเลือดร้อน
แล้วก็ลงมือทำร้ายคู่กรณีที่ขับรถเฉียวชนรถมินิคูเปอร์สุดหวงของตัวเองนั่นเอง
อันนี้ก็เป็นประเด็นแบบในโซเชียลเยอะมาก
มีคนถ่ายรูปแล้วก็ โพสต์กันแล้วก็ติดแฮชแท็กกันเยอะ มากเลยอืม มา เป็นคลิป
ใช่แล้วค่ะต่อด้วยคุณแม่สุดแซ่บค่ะแพทย์นับประพานะคะ
นี่ก็ถูกเอี่ยวไปกับเหตุการณ์ที่มีการยกพวกตบตีกับฝ่ายอดีตคนรักเก่า
โดยนักแสดงสาวเขาเปิดเผยผ่านสื่อเลยว่าตอนนั้นเขาถูกท้าทายด้วยประโยคที่ว่า
ถ้าสดก็เด้งมา

มากันที่นักแสดงวัยรุ่นสุดมั่นปันปันสุทัศตาคนนี้มาแรงแซงโค้งแบบไม่ปรึกษาใครเลย

แท็กเสียงสูงนี่ก็อยู่ในกระแสนานเหมือนกันนะคะ
มีการติดแฮชแท็กในโซเชียลกันเยอะมาก

ซูมอีกว่าเป็นส่วนหนึ่งของนักแสดงสาวอย่างรุ่น
นักแสดงรุ่นพี่อย่างคุณน้ำ ชาชีระนัทหรือเปล่า ค่ะ อืม
ขณะนั้นก็กำลังมีผลงานร่วมกับอดีตคนรักของเธออยู่นั่นเองนะจ๊ะ

แต่สุดท้ายเธอก็ออกมาขอโทษ

ด้านคู่รักคุณอุ้มลักษณาและคุณบอลกฤษณะค่ะ
ที่เปิดตัวคบหากันแบบสายฟ้าแลบท่ามกลางความหวานแบบไม่แคร์สื่อ
พร้อมกับคำพูดติดปากก็คือนี่ไง
คุณอุ้มเนี่ยเขาติดปากคำพูดว่านี้ไง
ก็เลยบอกรักกันครับ
รถกินข้าวอะไรก็ไม่ไหวจะต้องต่อท้ายด้วยความว่านี่ไง
นี่ไงมันคือ นี่ไง ใช่ไหมอ๋อ รักกันนี่ไ ง

เช่นเดียวกับคู่รักต่างวงการอย่างคุณเมพิชชนาธิ์แล้วก็หวานใจนักเตะเจชนาทิพย์ค่ะ
นี่ก็สร้างเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เริ่มเปิดตัวคบกันแบบไม่แคร์กระแสวิจารณ์ใดๆทั้งสิ้น
ก่อนจะโชว์มั่นด้วยการโพสต์ภาพคู่แบบรัวพร้อมกับแฮชแท็ก
มีแฟนแล้วรักแฟนมาก ถูกต้อง เป็นคนชัดเจน
ปิดท้ายกันด้วยตัวแม่คุณชมพู่อารยาค่ะ
ที่แม้จะถูกจับโยงประเด็นซดเกาเหลากับนางเอกรุ่นน้อง
ใหม่ดาวิกาหลายต่อหลายครั้งแต่ชีก็ don't care นะคะ
โชว์เหนือด้วยลีลาแล้วก็วลีเด็ดของเธอก็คือ
ลอยตัวเหนือดราม่านั่นเองค่ะ
พูดมาอย่างเงี้ยนักข่าวไม่รู้จะถามยังไงต่อเลยบอก ตรงๆนะคะ เออเพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ แล้วคุณจะไม่พลาดชม รายการดีๆ